ปกติแล้วเราจะได้ยินตลอดเวลาว่าถ้าเจอรถพยาบาลรถกู้ภัยให้

แต่ผู้หญิงคนนี้นอกจากจะไม่หลบแล้ว
เฮ้ย ค่ะ ค่ะ พี่ขอไวๆหน่อยนะคะ เขาทำลายอันนี้เลยนี่ มันทำร้ายข้าวของด้วยนี่หักของขึ้นบนหน้ารถแล้ว ใช่ค่ะ อำเภอหาดใหญ่ค่ะตำบลคอหงสพหงสพหาดใหญ่พี่
พิกัดหาดใหญ่สงขลานี่ค่ะ ขึ้นมาที่กระโปรงหน้ารถนี่เห็นกู้ชีพปุ๊บจับที่ปัดน้ำฝนขึ้นมา ก่อนเลย แล้วก็ปีนขึ้นมา โอ้ คือ
ถ้าไม่ได้เบอร์ภาพเนี่ยต้องบอกว่าสายตาเขาน่ากลัวมาก
เหรอคะ เออตาเขาแบบจ้องแทบจะถลนอยู่แล้ว
ปีนขึ้นมาแล้วก็กางขาด้วยนะใส่กระจกรถ
แล้วก็หักที่ปัดน้ำฝนทีละข้างอะค่ะ
แล้วก็จ้องเข้ามาในรถแบบนี้ค่ะ
เขาบอกคนในรถก็ตกใจทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันก็ต้องรีบแจ้งตำรวจ
สุดท้ายแล้วพอผู้หญิงคนนี้เห็นว่ามีการหยิบมือถือมาถ่ายคลิป
เขาก็สู้กล้องหันมาชูสองนิ้วด้วยอะไรด้วย
แล้วก็มีการใช้เท้าเนี่ยเหมือนกับถีบกระแทกกระจกรถ
แล้วก็มีจังหวะสู้กล้องชูสองนิ้ว
เขาบอกตรงนี้เนี่ยคือตรงวงเวียนน้ำผู้เทศบาลนครหาดใหญ่นะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ เอ่อ ที่สงขลาเนาะ

เขาบอกว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นรถของสมาคมกู้ชีพบ้านพรุค่ะ
เราก็เลยไปคุยกับคนที่อยู่ในรถคันนี้
ดูดูหักแล้วน่ะแล้วหักแบบ โอ้โห

เราไปคุยกับสมาคมกู้ชีพบ้านพรุคุณพัสรากับคุณอัญชลีที่อยู่ในรถนะคะ
เธอบอกว่าคือรถเนี่ยก็มีความเสียหายเลยแหละ
บอกเธอขับรถมาสิบปีไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เลยนะ

คือวันนั้นเนี่ยเป็นวันทำงานแล้วได้รับเคสแดง
ก็เลยรีบประสานให้โรงพยาบาลสงขลานครินเนี่ย
ส่งรถฉุกเฉินมารับคนไข้ที่สามแยกไฟแดงคลองหวะ
แต่พอถึงวงเวียนน้ำผู้ผู้หญิงคนนี้เขาเดินถือของอยู่

ทิ้งของลงพื้นแล้วก็วิ่งมาที่หน้ารถ

ก่อนที่จะสไลด์ตัวลงมา
แล้วก็เดินต่อไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เรื่องต้นตรวจสอบประวัติของผู้หญิงคนนี้แล้ว

มีเหตุการณ์ที่ผู้หญิงคนนึงเนี่ยเขาเข้า
ไปที่ร้านที่ชื่อว่าร้านของมันต้องมีนะแล้วก็ไปฉีกเสื้อตัวเองในร้าน
ก่อนจะบอกว่าขอเสื้อหนึ่งตัวจะเอาไปให้สามี เนี่ยค่ะก็คือคนเดียวกัน โอ้
แต่ว่าเหตุการณ์นี้ก็ถือว่าไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะแต่ก็มันก็มีทรัพย์สินของทางรถกู้ชีพ
เขาเสียหายอันนี้อาจจะต้องฝากครอบครัวหรือว่าญาติพี่น้องหรือคนรู้จักเนี่ย
ช่วยกันดูแลหน่อยเพราะว่าเธอก็เป็นคนป่วยก็อาจจะต้องพาไปรักษา
แล้วก็ดูแลกันอย่างใกล้ชิดนะคะ ครับ